สวัสดีครับคุณผู้ชมได้เวลาจับตาเตือนภัยนะครับ
เพราะภัยอยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่คุณคิด

วันนี้ผมสืบสกุลมาเตือนภัยคุณผู้ชม

อาจจะสัมผัสกับอากาศที่ค่อนข้างจะเย็น
แล้วก็บางพื้นที่โดยเฉพาะชานเมือง
มีลมแรงแล้วก็มีหมอกบางในตอนเช้า
เมื่อเช้านี้หลายคนอาจตกอกตกใจนะครับว่า
อากาศหนาวแผ่ลงมาถึงกรุงเทพแล้วเหรอฮะ
จริงแล้วนะครับอากาศเย็นแบบนี้จะมาไม่นานเท่าไหร่นักนะครับ
แล้วก็อุณหภูมิที่อาจจะวัดได้ต่ำสุดของเมื่อเช้านี้
อยู่ที่ประมาณ๒๓องศาเซลเซียส
ไล่ดูกันเลยนะฮะว่าตลอดทั้งสัปดาห์นี้อุณหภูมินั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ
โดยอุณหภูมิต่ำสุดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
เมื่อเข้าสู่ช่วงของกลางสัปดาห์แล้วก็ปลายสัปดาห์นะครับ
แต่ว่าพอเริ่มต้นสัปดาห์หน้าก็จะเห็นไหมฮะว่าวันอาทิตย์เนี่ย
อาจจะมีฝนตกลงมาโปรยปลายได้นะครับ
นี่เป็นการคาดการณ์สภาพอากาศและอุณหภูมิในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
แต่ว่าถามว่ากลางวันร้อนไหมยังร้อนอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส

บ้านเราตอนนี้อย่างที่บอกไปว่าแต่ละภาคมีปัจจัยต่าง
ที่ทำให้อุณหภูมินั้นต่างกันแล้วก็สภาพอากาศต่างกัน
เหนืออาจจะหนาวเย็นตอนกลางอาจจะเย็นแล้วก็ร้อนแล้วก็มีฝนอยู่บ้าง
ส่วนภาคใต้มีฝนครับปัจจัยต่างเกิดขึ้นนะฮะ
ทำให้บ้านเรามีสภาพอากาศที่ต่างกัน
ไล่เลี่ยงกันดูนะครับทางด้านของภาคเหนือเองนะครับ
บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
แผ่ลงมาปกคลุมนะครับทำให้ตอนบนของประเทศ
อุณหภูมิลดลงไป สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
ตอนกลางของประเทศอุณหภูมิลดลงไปประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส

ส่วนทางภาคใต้เองต้องเตือนภัยกันหน่อยนะครับ
เรื่องของฝนนะครับที่ตอนนี้ร่องมรสุมกำลังแรง
เลื่อนลงไปพาดผ่านภาคใต้ตอนล่าง
ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับ
แล้วก็คลื่นลมในอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามัน

ก็จะเคลื่อนตัวทางตะวันตกอย่างช้า
เข้าสู่บริเวณอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ถึงวันที่ สาม พฤศจิกายนนะครับ
ทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนเพิ่มมากขึ้น
และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง
ต้องเตือนพี่น้องประชาชนทางภาคใต้กันนะครับ
เอาละครับไล่เลี่ยงกันดูนะฮะว่า
อากาศรายภาคนั้นเป็นอย่างไรบ้างสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ
เหนืออากาศเย็นอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
อุณหภูมิเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ
อีสานอากาศเย็นอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
กับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ
ภาคกลางอากาศเย็นอุณหภูมิลดลงไป หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า องศาเซลเซียส
สูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียสครับ
ภาคตะวันออกก็มีอากาศเย็นบางพื้นที่นะครับ
อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
กับมีลมแรงส่วนทะเลนั้นมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียสครับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าขนองถึงร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสครับ
ฝั่งทะเลอันดามันยังคงมีฝนเช่นเดียวกันนะครับ
เป็นลักษณะฝนฟ้าขนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
สูงสุดประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ
เตือนพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็นก็ต้องดูแลสุขภาพ
ส่วนพื้นที่ภาคใต้ที่มีฝนตกหนักแล้วก็มีคลื่นลมแรง
ก็ต้องรับฟังคำพยากรอย่างต่อเนื่องจากทางการด้วยนะครับ
เอาละครับและนี่คือจับตาเตือนภัยกับผมสืบสกุลพันธ์ดี
หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ